แม้ว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะอยู่ในความสนใจ
ก็คือมันยังคาราคาซังอยู่นะว่าเอายังไงกันแน่จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ
เมื่อวานนี้คุณแม่สุดสตรองถือเลิกดีหกตุลาคม
พฤหัสย้ายเลยถือโอกาสพาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเรสซิ่งไปทำบุญ
พร้อมกับอัพรูปแบบรัวให้แฟนคลับตามอนุโมทนาบุญกันด้วย
ซึ่งหนุ่มเบ้นเรสซิ่งเองก็ยังมากดไลค์นะคะ
ขณะที่เบ้นเองเนี่ยตอนนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องข่าวลือการรีการรีเทิร์น
ไปหาแฟนเก่าว่ามันเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งก็ไม่ได้คุยกับคุณเบนส์โดยตรงนะคะ

แต่คนสนิทที่รับสายก็พูดถึงข่าวนี้กับเราสั้นซึ่งเป็นข่าวลือนะคะว่า
ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ
คู่เบ้นแพทย์ก็หลายคนนะคะเอาใจช่วย